เขาร่วมกันทำนี่เลยครับ
เป็นที่จักษานของเป็นกระถางสารด้วย
ไม้ไผ่ที่จะเอาเอาไว้เนี่ยนะครับไปใส่ดอกดาวเรือง

เป็นสมาชิกกลุ่มจักษานตำบลนาปรังอำเภอปงจังหวัดพยาวครับ
ทั้งชายและหญิงนะครับช่วยกัน
สารกระถางเป็นไม้สารจากไม้ไผ่นะครับตามภูมิปัญญาท้องถิ่น

เพื่อนำไปประดับในงานพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ

ที่จะมีขึ้นอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ
โดยแก่นำกลุ่มจักษานตำบลนาปลังบอกว่า
หลวงราชการที่เก้าทรงงานอย่างหนักครับ

จึงตั้งใจที่จะสารนี่แหละครับกระถางไม้สารจากไม้ไผ่ให้ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า ชิ้นนะครับใส่ต้นดาวเรืองเอาไว้
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีในการไว้อาลัยแด่พระองค์ท่านครับ
แล้วก็จะนำ กล้วยที่ศาลนะครับเอาไปตั้งเป็นจุด
แล้วก็เป็นเลขเก้าห้องแล้วก็เจ้าดอกดาวเหลืองขึ้นประดับ ประดับเป็นจ้านเนาะครับ
เพื่อจะให้มันลดลัน ให้มันมี ออสีสันได้สวยงามครับตามจุดประสงค์จุดประสงค์ของกลุ่มจักสานครับ
สำหรับไม้ไผ่ที่นำมาสารเป็นกระถางนี่นะครับก็จะเอาไว้ใส่ต้นดาวเรืองทั้งหมด
แล้วก็กลุ่มจักษานตะบนนาปรังก็จะนำไปมอบให้กับทางอำเภอปง
เพื่อนำไปประดับเป็นเลขเก้าและแบบต่าง
เพื่อให้เกิดความสวยงามสมประเกียรติที่สุดนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ
ทำใส่กระถางแบบนี้แล้วก็ปักเอาไว้ตามจุดต่าง
ก็คือมันก็ไม่อยู่ในที่พื้น
บางทีเจอน้ำนองหรือว่าสุนัขเดินผ่านอะไรอย่างนี้ก็ไม่เขียไม่คุ้ยนะคะ

สวยงามด้วยนะคะเป็นงานฝีมือที่ทุกคนตั้งใจสารออกมาจากหัวใจเลยทีเดียว